ต่อกับเรื่องที่ไทยรัฐทีวีได้เปิดประเด็นเอาไว้
ว่าตอนนี้มีหญิงไทยเปลี่ยนสถานที่ไปค้าประเวณี
ไปที่อินเดียแล้วก็ที่ศรีลังกาเพิ่มมากขึ้น
ล่าสุดก็มีการขยายพื้นที่ไปในประเทศบาเรนด้วย
ผู้บังคับการตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคม.
โดยยอมรับว่าปคมนั้นทราบเรื่องนี้มาตลอด
เพราะว่าทางการอินเดียก็ส่งตัวกลับมาเป็นระยะ
โดยคนที่ถูกส่งกลับส่วนใหญ่ก็จะอ้างว่าถูกหลอกไปทำงานบ้าง
ถูกหลอกถูกบังคับให้ค้าประเวณีบ้าง
แต่ก็มีบางส่วนนั้นถูกจับดำเนินคดีอยู่ที่อินเดียตอนนี้นะครับ
ซึ่งกระบวนการนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีแม่ขายเป็นคนชักพาไปทำงาน

เว้นถูกจับได้ก็ถูกส่งกลับมาก่อน
หรือถูกกักตัวดำเนินคดีอยู่ที่ประเทศนั้น
โดยหญิงไทยที่ลักลอบไปค้าประเวณีแล้วก็ทำงานผิดกฎหมายในต่างประเทศ
พบว่ามีอยู่อย่างต่อเนื่องหมุนเวียนกันไปครับ
จากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งล่าสุดก็มีปัญหาใหม่
คมเฝ้าติดตามคือหญิงไทยไปทำงานนวดที่บาเรน
ซึ่งก็เป็นไปที่เขาบอกว่าคือกฎหมายมันไม่ได้เคร่งครัดมากเท่าไหร่
ใช่ค่ะคือมีเดินทางไปประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนเลยนะ
เยอะมากนะจากการตรวจสอบพบว่ามีหญิงไทยเดินทางไปนวดผิดกฎหมาย

ที่ลักลอบเข้าไปค้าประเวณีคือห้ามไปอีกเลย
พอส่งกลับมาแล้วเขามีการไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่
ทางด้านของภูมิในการคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศ
คือนายทาตรีชาวชะตาครับ
ฝากย้ำเตือนผู้หญิงไทยที่จะไปทำงานอย่างผิดกฎหมายในต่างประเทศ

เนื่องจากว่าแต่ละประเทศนั้นมีการลงโทษที่เข้มงวด

จากปัญหาหญิงไทยไปค้าประเวณีแล้ว
ล่าสุดพบมีชายไทยแห่ไปค้าประเวณีด้วยเหมือนกัน

ที่ประเทศแถบตะวันออกกลางคือไปบาเรน